เต้นคลายร้อน เพลงไม่มีไม่เป็นไรค่ะเราเต้นได้แม้กระทั่งวันที่ไม่มีเพลง
ก็แห่กันไปแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยที่จังหวัดอุตรดิษฐ์ค่ะ
เขาไม่ได้ใช้แมวแล้วเพราะว่าเขากลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องกฎหมายการทารุณกรรมสัตว์ออกมา
แต่เขาจะมีวิธีการใช้ยังไงบ้างเนี่ยทำยังไงบ้างจะขอฝนกันยังไงเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ไม่ต้องเดาให้ยากคุณเดาคุณก็เดาไม่ถูกไม่ใช่โดเรมอนไม่ใช่อะไร
โดเรมอนใช่ไหมไม่ใช่แล้วก็ไม่ต้องมองหาแมวให้ยุ่งยากด้วย
เพราะว่าพิธีแห่นางแมวของชาวบ้านนอกด่านห้วยโปร่งหมู่สิบตำบลแม่ภูลอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
สร้างสรรค์ไม่เหมือนใครที่ไหนเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องตามจับเจ้าเหมียวมาใส่กรงให้เมื่อยตุ้มด้วย
ไม่ต้องเขย่ากรงแล้วก็สาดน้ำให้มันทรมานสัตว์เพื่อแลกกับการขอฝนแต่เขาแค่รวมพลคนชื่อแมวค่ะ
เอามาเขย่า ไม่ใช่ รวมพลคนชื่อแมวในหมู่บ้านให้ได้มากที่สุดมาร่วมเข้าพิธีเพื่อเขาบอกว่าหวังที่จะตบตาเทวดา
เอาแบบนี้เลยเหรอ ชื่อแมวไม่ใช่แมว เออเทวดาอาจจะอ๋อนี่แมวนี่ ใช่แล้วไม่ใช่แมวตัวเป็นๆแต่คนชื่อแมวนี่แหละค่ะ
อำเภอลับแลเนี่ยเขาเป็นพื้นที่การปลูกทุเรียนลางสาดแล้วก็ลองกองจำนวนมากแต่ว่าสถานการณ์ภัยแล้งเนี่ยทำให้พืชผลพืชผลการเกษตรขาดน้ำ
จนบางส่วนทยอยยืนต้นตายแล้วก็เสียหายกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะชาวบ้านทนไม่ได้ไงต้องทำพิธีแห่นางแมวขอฝน
แต่ว่ากฎหมายใหม่เนี่ยทำให้ภาวะแล้วก็ไม่กล้านำแมวมาร่วมพิธีเพราะว่าเกรงว่าจะเข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมายทารุณกรรมสัตว์ขึ้นมา
โอ้ยเดี๋ยวนี้ต้องระวังเพราะว่ากฎหมายนี่เขาใช้อย่างจริงจังนะ ถูกต้องแล้วนะคะ
งานนี้ชาวบ้านก็เลยช่วยกันระดมสมองกระทั่งปิ๊งไอเดียใช้คนที่ชื่อแมวนี่แหละ
เอาแบบนี้เลยทั้งชายแล้วก็หญิงมาร่วมในพิธีแทนแมวตัวเป็นนี่แหละค่ะ
สำหรับประเพณีแห่นางแมวนะคะชาวอำเภอลับแลจะทำกันเป็นประจำทุกปี
หากฝนไม่ตกตกต้องตามฤดูกาลตลอดการแห่ก็จะร้องรำทำเพลงแล้วก็ตีกองให้เข้ากับจังหวะเพลงขอฟ้าขอฝนอย่างสนุกสนานที่เห็นกันไป
หากขบวนแห่ผ่านหน้าบ้านหลังไหนเจ้าของบ้านจะคอยสาดน้ำใส่เพื่อสร้างความชุ่มฉ่ำตลอดพิธีค่ะ
มาเนี่ยน้ำมันก็มาด้วยแล้วมันก็มาพร้อมกับปลา

ส่วนจะหลอกเทวดาได้ผลหรือเปล่าเนี่ย

หลอกคนไม่ได้แต่ว่าอาจจะเป็นกุศโลบายง่าย

ก็จะเห็นคนใช้โดเรมอนหรือว่าตุ๊กตาแมวมาแทน
แต่ว่าเทวดาอาจจะแบบเฮ้ยนี่มันไม่มีชีวิต
คนที่ชื่อแมวนี่แหละค่ะมีชีวิต
ก็ต้องรอลุ้นรอดูกันว่าฝนจะตกไหม

คุณอาจจะเปียกได้โดนสาดน้ำเข้ามา
ใช่ไหมนอกจากจะมาแห่แล้วก็มีสาดน้ำใส่แมวด้วย

เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นขบวนแห่นาคที่มีม้ามาร่วมแจมด้วย
โอ้โหมอมาคึกคักคึกคักแบบนี้แหละ

ดิฉันทำท่าเหมือนมากเลยคุณ

โอ้โหพี่ม้าของเรานี่ไม่เป็นสองเราใคร

คุณผู้ชมครับนี่คือสีสันในงานบวชของนายนัทพงศ์แจ่มฟ้า
อยู่ที่ตำบลหนองแม่ไก่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะครับ
เขานำม้ามาแต่งองค์ทรงเครื่องแต่งตัวอย่างสวยงามแบบทรงเครื่องจัดเต็มจำนวนเก้าตัวครับ
โอ้โหเรียกได้ว่ามาร่วมเต้นรำเพื่อรับขบวนแห่นาค
โดยขบวนม้าทุกตัวนะครับก็ได้อวดโชว์ท่าลีลาม้าเต้นแบบเหยาะ
ที่เห็นเมื่อสักครู่แล้วก็นอกจากนี้ก็มีหลายคนนะครับที่มาร่วมพิธีนี้ด้วยครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะนางฟ้านางสวรรค์ใช่ไหมเต้นหน้านาค
ใช่รำหน้านาคจะได้เป็นนางฟ้าขึ้นสวรรค์
รำหน้านาคนะคุณผู้ชมนะได้บงได้บุญด้วยนะ

เขาว่ากันอย่างนั้น มาดูสาเหตุกันหน่อยนะครับ
เขาบอกว่าที่นำม้ามาร่วมขบวนแห่นาคก็เพราะว่า คุณพ่อของนาคนัทพงศ์ประกอบอาชีพเป็นคนเลี้ยงม้าไง
และเมื่อถึงเวลาบวชนาคเพื่อนของคุณพ่อที่ดูแลม้าจึงได้ร่วมกัน
ม้าที่เลี้ยงไว้มาแต่งองค์ทรงเครื่องเต้นโชว์ในขบวนครับ
เพื่อเป็นการสร้างสีสันให้กับเหล่าบรรดานางฟ้านางสวรรค์ที่มาร่วมกันรับนาค
โดยนางรำก็ใส่เสื้อสีสันสวยงามอย่างที่เห็นในภาพนะครับโดยเต้นร่วมกับขบวนไปอย่างสนุกสนาน
แต่ไฮไลท์สำคัญก็คือเจ้าม้าที่มากันเพียบเลยนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ประมาณนั้นม้าย่อง แต่ผม ผมดูแล้วไม่ค่อย ย่องอะไร ถ้าดู นี่เต้นกับคนด้วย ก็ เขาเรียกม้าย่องใช่ไหมคะ อืม ดิฉันว่าไม่ย่องเนาะ เต้นแรงอยู่เหมือนกันนะ คะ
นุกสนานกันไป เออดิฉันก็เหมือนนะแก้วหน้าม้า เออคุณทำได้เลยนะ คราวหลังถ้าจะ รีเมคหนังเรื่องนี้ผมว่าคุณน่าจะ เออ
อันนี้ก็ฝากไปถึงผู้จัดด้วย นี่ขายของกันเลยทีเดียว จากเรื่องของม้าเรื่องของแมวไปแล้วนะคะไปดูเรื่องราวของซุปเปอร์
มีหลายเรื่องหลายตัวกันมากออกมาอย่างนี้นะคะ
เชื่อว่าหลายคนรวมถึงน้องหนูต้องชื่นชอบกันอย่างแน่นอน
แต่ว่าการประดิษฐ์หุ่นยนต์ซุปเปอร์ฮีโร่ครั้งนี้เนี่ยมันประดิษฐ์ขึ้นมาจากเศษวัสดุเหลือใช้ โอ้โห
ซึ่งเราก็อาจจะเคยเห็นกันบ้างแล้ว

ใช่แล้วนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นเศษวัสดุเหลือใช้
นะคะจะน่าสนใจยังไงไปชมกันค่ะ
มันเหมือนจริงมากด้วยคือเขาบอกว่ามันสามารถขยับตัวได้นะคะ

ที่เคยเห็นที่เป็นเศษเหล็กเข้ามาต่อเป็นหุ่นยนต์มันขยับไม่ค่อยได้เพราะมันต้องออกติดใช่ไหม

อันนี้เหมือนถ้ามองดีนี่มันขวดน้ำพลาสติกนะ
ต้องนี่แหละค่ะคุณลุงสมศักดิ์นนทการกิจอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
อยู่ซอยสี่วัดอุโมงตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ท่านนี้
กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลอย่างมาก
กลายเป็นคุณลุงนักประดิษฐ์ผู้สร้างงานศิลปะจากวัสดุรีไซเคิล
ผลิตหุ่นซุปเปอร์ฮีโร่อันมีชื่อจากเศษพลาสติกและวัสดุเหลือใช้
สิ่งของที่นำมาประกอบเป็นหุ่นเสมือนของจริงสามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ
มองแล้วก็ดูเหมือนมีชีวิตไม่แตกต่างจากหุ่นยนต์ที่ทำจากเหล็กเลยทีเดียว

ใช่แล้วซึ่งคุณลุงสมศักดิ์บอกว่าจุดเริ่มต้นมาจากลูกชายที่ต้องการของเล่นหุ่นยนต์
ซึ่งมัน มีราคาแพงใช่ไหมคุณเคยเล่นใช่ไหมตอนเด็ก อ๋อ
ใช่เด็กก็คุณพ่อคุณพ่อซื้อให้หน่อย
มันมีราคาแพงมากเลยนะตัวละเป็นพันเลยนะคะ
ก็เลยบอกลูกว่าพ่อจะประดิษฐ์หุ่นขึ้นมาให้
และก็ใช้เวลาทำหุ่นตัวแรกให้กับลูกชายนานกว่าสองสัปดาห์นะคะถึง
จะไม่ค่อยเหมือนของที่มันขายตามห้างเท่าไหร่
แต่สามารถใช้เล่นได้เป็นอย่างดีไม่แพ้กันเลยจ้า
ว่าเออหาไอ้ของที่มันไม่มีประโยชน์

ให้ทำไงให้คนมามองมาสนใจหรือมาชอบ
ก็เลยทำแต่จุดประกายก็คือลูกชายอยากได้ของเล่น
ก็เลยไปหาวัสดุที่มันอยู่ข้างบ้านเราเอง
แล้วก็มาทำให้ลูกเล่น
พอทำว่ามันสวยก็เลยตั้งแต่นั้นก็ทำยา
ออกแบบเองมั่งเลียนแบบเขามั่ง
เลียนแบบตัวการ์ตูนดังๆทำขึ้นมา

เป็นที่มาที่ไปที่ร้องขอหุ่นยนต์จากคุณพ่อก็เลยทำให้

ว่าเริ่มทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หักลบกลบปีปัจจุบัน
ก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กี่ปีล่ะ ประมาณ
แปด อ่า สิบแปด สิบเก้า ปีคือทำมาแล้วนะครับ สิบแปด สิบเก้าปี
ตอนนี้มีหุ่นมากกว่าสองร้อยตัวที่เป็นผลงานของแก

ใช่ สองร้อย ตัวทำมา โอ้โห เกือบ ยี่สิบ ปี
ตายแล้วเยอะมากจริงแล้วจริงแล้วนะคะต้องบอกว่า
เด็กปัจจุบันนี้อาจจะไม่ค่อยกล้าเล่นของเล่นอะไรแบบนี้เนาะ
จริงต้องยอมรับเลยว่าลูกชายน่ารักมากเลย

เมื่อเราไปซื้อของที่มันอยู่ในห้างอะไรยังไงแล้วมันแพง

มันมีแค่ตัวเดียวในโลกเพราะว่าคุณทำมันมาเอง

ที่นำของเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์
ในแง่ของความเพลิดเพลินของผู้ที่ชื่นชอบ
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวอีกด้วย

งั้นฝากไปถึงคุณลุงนะถ้ามีเหลือ
ก็ทำตู้ใส่ให้ก่อนนะคะอันดับแรก

ตอนนี้ถ้าเอากลับมามันก็จะกองเป็นขวดน้ำข้างบ้านเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่
ช่วงหน้าท้องร้องกันแล้วของกินเพียบอา
มีให้ได้ติดตามรับชมกันครับส่วนช่วงนี้พักกันก่อนครับ